ปัจจุบันเทคโนโลยีเข้ามามีส่วนช่วยให้เราอยู่อาศัยได้อย่างสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น
คืออนาคตบ้านไทยที่เต็มไปด้วยนวัตกรรมล้ำสมัย
ถูกออกแบบเพื่อยกระดับการอยู่อาศัยให้มีความสะดวกสบาย
เหมาะกับสภาพอากาศและสังคมของประเทศไทย
และใส่ใจกับความปลอดภัยสุขภาวะที่ยืนยาว
ลดอุณหภูมิจากแสงอาทิตย์เข้าสู่ภายในบ้านได้เกือบ ยี่สิบ องศา
และป้องกันความร้อนเข้าสู่ตัวบ้านได้ถึง สองถึงสาม เท่า
ส่วนความปลอดภัยและสุขอนามัย
สามารถสั่งงานและประเมินผลด้วยระบบเซ็นเซอร์และแอปพลิเคชัน
ที่สามารถเปิดเช็คได้ด้วยตัวเอง
จากงานวิจัยนะฮะก็คือพบว่านะฮะคือผู้บริโภคปัจจุบันนะครับ
ไปหาสิ่งที่จะทำให้การอยู่ในที่อยู่อาศัยสบายที่สุด
อันที่สองคือเป็นการที่จะรวบรวมสมาชิกในครอบครัว
ซึ่งเดิมเป็นครอบครัวเดียว
วันนี้ก็กลายเป็นกลับมาเป็นครอบครัวเดี่ยวอีกครั้งหนึ่ง

แล้วก็สุดท้ายก็คือเป็นเรื่องของการประหยัดพลังงาน
นะครับก็คิดว่าเป็นเรื่องที่ ทุกๆคนหรือเป็นเทรนด์ของโลกปัจจุบันนี้
ซึ่งออกแบบแล้วก็ผลิตโดยคนไทยเป็นนวัตกรรมไทยแท้

เสียงในระดับโลกมาแล้วด้วยค่ะ
กำลังได้รับความนิยมในสหรัฐอเมริกา

คืออีกหนึ่งความภาคภูมิใจในฐานะแบรนด์ไทย
ฝีมือคนไทยที่ได้สร้างชื่อในเวทีระดับโลก
มาทำหน้าที่ให้คำปรึกษาออกแบบ
และประเมินราคาเรื่องบ้านอย่างเจาะลึก

ซึ่งผู้ที่สนใจสามารถเข้าไปสัมผัสทุกนวัตกรรมได้ที่
ได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ เจ็ด พฤษภาคมค่ะ